พาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ค่ะมันมีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้น
สามีบอกว่าตอนเช้าภรรยาออกจากบ้านไปแล้วหายไปนาน
ผิดสังเกตนะคะออกตามหาสุดท้ายภรรยากลายเป็นศพค่ะ
น่าจะเป็นการถูกฆ่าอำพรางเพราะว่ามีลักษณะของการฝังกลบ
ด้วยโครนในลำห้วยนะคะ นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
นี่คือสภาพศพค่ะผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบปี
นอนคว่ำหน้าแล้วเหมือนกับเอาโครนในลำห้วยมากรบเอาไว้
เพื่ออำพลางศพอะนะคะ ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
หมู่สิบที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ห่างจากชุมชนไปเกือบหกกิโลได้นะคะตำรวจสภ.ฝางได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบ
จุดที่พบศพอยู่ใกล้ใกล้กับตาน้ำของลำห้วย จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
มีแผลที่เบ้าตาซ้ายมีเลือดไหลออกมา
ตำรวจให้ทั้งกู้ชีพกู้ภัยอบตถ้าตอนนำส่งโรงพยาบาลแม่อาย
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต สามีของผู้เสียชีวิตเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ
เป็นชนเผ่ามูเซอร์สามีบอกว่าตอนเช้าเนี่ยออกจากบ้านไป
ก็ตามหาปรากฏว่าไปเจอร่างของภรรยาเสียชีวิต

ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจก็จะต้องหาตัวคนร้าย มาดำเนิน คดีให้ได้ได้ช่วยกันพร้อมกับญาติ
ทางด้านของนายชัยกรเป็นอบตท่าตอนเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปจุดที่พบศพนะคะ

บอกว่าศพเนี่ยค่ะนอกจากจะเอาโครนมากลบเอาไว้เหมือนจะอำพรางเนี่ย
เอาใบกล้วยมาปิดศพเอาไว้ด้วย
ส่วนพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นป่าเป็นดินโครนเป็นตาน้ำ
เคลื่อนย้ายศพก็ค่อนข้างจะยากลำบากค่ะ
ตอนที่เราเข้าไปเจอศพนะครับ
ทางชาวบ้านได้นำร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ

เราเข้าไปแค่เก็บศพที่เสียชีวิตนะครับ

ตอนเราไปถึงที่เกิดเหตุประมาณ หนึ่งทุ่มครับ
แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการ
นำร่างผู้เสียชีวิตลงมาจากเนินเขาประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ